คุณผู้ชมยังไม่รู้ว่าถ้าถูกรางวัลแล้วจะไปเที่ยวไหนดี
ดิฉันก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมาแนะนำนะวันนี้
บุกไปมาเองเลยค่ะคุณค่ะ

ไปที่จังหวัดเลยเชียงคาน
บอกว่าเชียงคานนี่มันไม่หนาวเท่าไหร่นะ

จริงแล้วเชียงคานตอนนี้อุณหภูมิเริ่มลดลงแล้วนะคะคุณผู้ชม

ประมาณ สิบแปดสิบเก้า องศาแล้วในช่วงเช้านะคะ
มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องบอกว่า

หน้าหนาวแบบนี้เราก็ต้องขึ้นภูขึ้นดอยกันหน่อย
ที่ที่ฉันขึ้นไปเนี่ยเป็นภูทอกเป็นจุดชมวิว
มองเห็นวิวทะเลหมอกแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ
ขึ้นไปแล้วก็จะสูดอากาศแบบเต็มปอดสดชื่นกันไปเลย
นี่เป็นภาพก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นอีกนะ

และพอพระอาทิตย์ขึ้นพ้นภูเขาขึ้นมา นี่ค่ะสีก็จะเปลี่ยนแปลงไปเขาเรียกว่า ครับ
สกาย อืม วานิลา ส กาย มีแบบ วานิลา ส กาย สีท้องฟ้าก็เหมือนวานิลาว่างั้นไอสคงไอศกรีมวานิลาที่เคยทาน กันอะอืม ใช่ ไหมสี แบบ นวล

ได้ไปเห็นได้ไปสัมผัสมากับตาเลยคือมันสวยมาก
คุณลองคิดว่าถ้าเกิดคุณควงคนที่รักไปด้วย
หรือว่าคุณพาครอบครัวที่รักไปด้วยเนี่ยนะ
แล้วไปดูวิวสวยบรรยากาศดีๆแบบนี้ที่ไม่ต้องไปไกลถึงเมืองนอกเมืองนอกอะ
มันก็ฟินแล้วมันก็สวยแล้วนะคะ
แต่ดิฉันว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งที่สวยกว่าวิวที่เห็นอีก
สวยมากที่เชียงคานนี่คือแบบวันนั้นที่ฉันไปแล้วโหมันสวยมาก

ขอดูหน่อยได้ไหม เอาไปดูกันเลยค่ะไหนคะ

เออคุณก็สวยที่สุดไง
สวยที่สุดบนป้ายนี้เลยค่ะคุณ
สวยที่สุดจริงคุณว่า

ก็ดูสิ่งที่มันสวยงามที่เชียงคานไงฮะคุณ

น้องใบตองไอ้รูปนี้เนี่ยนะ
คุณเล่าให้ผมฟังว่าคุณได้รับการตอบรับจากชุมชนชาวโซเชียลเป็นอย่างดี
โหดิฉันโพสต์รูปนี้ไปเท่านั้นแหละ

ดิฉันคือเดินพิชิตยอดภูขึ้นไป

ใช่มันเป็นป้ายธรรมดาที่ดิฉันยืนถ่ายรูปเฉย
นี่ไง ความ ธรรมดา ที่มันไม่ธรรมดา แต่ ผลตอบรับดีมาก
พอคนที่เขาดูแล้วก็ตีเป็นนู่นตีเป็นนี่กลายเป็นนี่อีกแล้ว
มีแต่คนทักดิฉันว่าน้องใบตองเป็นคนเลยหรือเปล่า
แล้วคุณตอบว่าไง นี่ไง ไม่ใช่คนเลยค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าอ๋อถึงว่า น้องใบตองหน้าไม่เหมือนคนเลย
ไม่เหมือนคนที่เป็นมนุษย์หรือไม่เหมือนคนจังหวัดเลย

คือเขาชมนะเอาจริงเขาชมนะ
ถึงว่าหน้าไม่เหมือนคนเลย

ฉันเหมือนอะไรอะ ไหนคะ
คนทุกที่คนทุกที่ยกเว้นที่เลย

อาจจะเหมือนคนเหนือคนใต้อะไรอย่างนี้